ที่เราไม่ต้องไปไกลถึงเมืองนอกเลย
เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูถนนสายสีชมพู

ไปที่นี่ค่ะจังหวัดนครปฐมนะคะสวยงามมากมากจริง
นึกว่าอยู่ญี่ปุ่นน่ะนึกว่าดูดอกสกุระอยู่อะ
แต่นี่ไม่ใช่นะคะที่นี่คือถนนสายสีชมพู
ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขต
กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนี่เอง
ตอนนี้นะถนนทั้งสองฝั่งแถวนี้
เริ่มเปลี่ยนจากสีธรรมดากลายเป็นแบบนี้แล้วค่ะ
เป็นอุโมงชมพูพันทิพย์ค่ะคุณผู้ชม

เริ่มที่จะออกดอกเบ่งบานสะพรั่งทั่วถนนสองฝั่ง
เป็นระยะทางยาวกว่าสองกิโลเมตรเลยนะ
บอกแล้วว่าไม่ต้องซื้อตัวบินไปกงไปไกลถึงต่างประเทศเลย
เพราะว่าประเทศไทยของเราก็สวยไม่แพ้เมืองนอกเหมือนกันนะ
ตอนนี้นะคะก็มีนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมา
ถ่ายภาพเก็บภาพชมความงามของต้นชมพูพันทิพย์กันอย่างหนาแน่นแล้ว
เพราะว่ามันสวยมากในช่วงนี้นะคะ

มากันเป็นคู่รักเป็นกลุ่มเพื่อนนะได้หมดเลย
แต่ถ้าอยากจะมาเดี่ยวคนเดียวเพลินก็ได้เหมือนกัน
แต่แนะนำว่าเอาขาตั้งกล้องมาด้วย

ไม่งั้นคุณจะได้มุมเซลฟี่มุมเดียวนะคะ
หรือคุณอาจจะให้คนข้าง

ช่วยถ่ายภาพให้อันนี้ก็ได้

รีบไปรีบไปต้องไปลองดูด้วยตัวเองแต่ว่าจะ
เรื่องของความสะอาดด้วยนะอย่าเด็ดดอกไม้นะคะไม่ทำลายทรัพยากรนั่นเองนะบรรยากาศดีๆแบบนี้

เพราะคุณชนะบอกว่าอะไรรู้ไหม คุณชนะบอกอะไรฮะ

ว่าจะได้คู่อื้อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
มาเขาอาจจะถอดรองเท้าทิ้งเอาไว้
อย่าเอามาเป็นข้างเพราะถ้าเอามาเป็นข้าง ถูกต้อง ใส่ไม่ได้ เนี่ยบอก แล้วว่าอย่าทำบ่อยห้องน้ำวัดแต่ เขาต้องตัดรองเท้าหมดแล้วนะ ไม่ดี เลยอะเออ อย่าไป เอามา ห้องน้ำวัดอย่าเอามา เพราะมันมีอยู่ครึ่งเดียวใช้ไม่ได้ เจอคนชนะอย่างเงี้ยเอาไปคืนซะ ไม่ควรทำอะไรที่พวกเราทำ กัน แล้วไป เกี่ยวอะไรกับรองเท้า จะพาไปเที่ยว ค่ะ เอาไปเที่ยวนะ